ไปดูเรื่องของจรวดอวกาศกันบ้างนะคะ
ปกติแล้วจรวดอวกาศที่ปล่อยสู่วงโคจร
ก็จะเป็นของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบ้าง

แต่ว่าคราวนี้ค่ะที่ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์จะพาคุณผู้ชมไปดูนั้น
เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมในอังกฤษนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพนี้พร้อมกันเลยนะคะ
โอ้โหฝีมือเด็กปฐมนะเนี่ย
เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนระดับประถม
ของสถาบันการศึกษาโรบินฮูดในเมืองเบอร์มิงแฮมของอังกฤษค่ะ
ร่วมมือกับอาจารย์ในโรงเรียนนะคะ
เพื่อที่จะออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์จรวดลำนี้
ปล่อยออกไปสู่อวกาศเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยจรวดลำนี้นะคะตกแต่งรูปร่างหน้าตา
ด้วยการพิมพ์แบบสามมิติใช้แรงส่งจากบอลลูนขนาดใหญ่ค่ะ

เพื่อเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่สวยงาม
ขณะที่จรวดกำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแบบนี้

อย่างภาพที่เห็นเลยค่ะจรวดก็ค่อยทะยานขึ้นไป
จนถึงความสูง สามสิบสอง กิโลเมตร
ก่อนที่จะกลับมาลงจอดในบริเวณ แปดสิบ กิโลเมตรจากจุดปล่อยนะคะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของเด็กประถม
ที่สามารถสร้างแล้วก็ปล่อยจรวดอวกาศออกไปได้สำเร็จ
ไม่แน่นะอนาคตอาจจะได้เห็นการปล่อยจรวดอวกาศของจริง
ฝีมือของเด็กประถมที่โรงเรียนนี้ก็เป็นได้

ฝีมือเด็กนะเนี่ยเด็กปฐมด้วยเนี่ย

เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากแน่นอน